คุณผู้ชมฮะสี่ชีวิตครอบครัวนี้หายไปปริศนาเนี่ย
เรื่องนี้ยังต้องตามกันต่อนะฮะ ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้ค่ะ
คือก็เป็นห่วงแหละว่าทั้งสี่ชีวิตคือมีพ่อมีแม่ลูกชายลูกสาว
ยังปลอดภัยกันอยู่ไหม ใช่ฮะลูกคนเล็กเนี่ย
น้องผู้หญิงตัวเล็กกับน้องผู้ชายคนนี้แหละที่หายไปนะฮะ
ส่วนลูกสาวคนโตที่อยู่ตรงกลางคืออยู่รอดปลอดภัยนะ
ใช่นี่จากภาพนี้คุณผู้ชมจริงครอบครัวนี้เขามีห้าคน
ลูกเขามีสามคนใช่ไหมคะแต่คือลูกสาวคนโตวัยสิบเก้าปี
ไม่ได้หายไปด้วยนะคนที่หายไปก็คือมีพ่อพ่อแม่
พ่อคือนายนิรุธอายุสี่สิบเอ็ดปีแม่คือนางสาวนรมนอายุสี่สิบเอ็ดปี
ลูกชายอายุสิบสองแล้วก็ลูกสาวเจ็ดขวบ
เบาะแสเนี่ยล่าสุดก็คือติดต่อได้เมื่อวันที่สิบเมษา
เพราะว่าพ่อเนี่ยคุยแชทกับลูกสาวถามว่ากินข้าวหรือยัง
แชทกับลูกสาวคนโตวัยสิบเก้าอะค่ะแต่หลังจากนั้นเนี่ย
ทั้งสี่คนหายไปจากบ้านพักที่ทุ่งเสลี่ยมที่สุโขทัย
พร้อมกับกระบะโตโยต้าสีเทาทะเบียนสุโขทัย
แต่ทีนี้ค่ะมันมีเบาะแสว่ารถกระบะสีเทานั้นน่ะเหมือนกับถูกขายต่อกระบะคันนี้ค่ะ
ขายต่อไปสี่ทอดแล้วก็มีภาพของแม่เนี่ยคือนางสาวนรมน
เป็นคนขายยื่นเอกสารให้กับนายหน้าอยู่หน้ารถครับ
ทีนี้เขาก็นัดรับรถกันเมื่อวันที่เจ็ดเมษาที่พิศนุโลก
หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ถูกขายทอดไปอีกสามมือ ทีเนี้ยรถอะสุดท้ายไปเจออยู่ที่เต็นท์รถมือสองที่อุดรค่ะ อือฮึ
เรื่องการขายรถกระบะคันนี้มันก็มีการออกมาเปิดเผยของทางเต็นต์รถต่างนะครับ
บอกว่าก็ซื้อกันมาอย่างถูกต้องซื้อมาจากเจ้าของคนนี้ที่เอามาขายให้จริง
ใช่ค่ะแต่นายหน้าคนแรกเนี่ยบอกว่าหลังจากที่นางสาวนฤมลขายรถกระบะแล้วเนี่ยมีรถอัลติสสีบรอนมารับ
ซึ่งรถนั้นเนี่ยฝ่ายสามีมามาขับรถมารับแต่เรื่องสีรถนี่ก็ยังเป็นประเด็นอยู่นะว่าเอ๊ะเอาติสสีบอลหรือสีขาวกันแน่
เรื่องปริศนาเรื่องนี้นะกลายเป็นประเด็นใหม่ว่าเอ๊ะตกลงแล้วทั้งสี่คนในครอบครัวนี้หายไปพร้อมรถกระบะตอนแรกนะที่เป็นข่าวแบบนี้
แต่พอรถกระบะถูกตรวจสอบว่าเอาไปขายแล้วนะฮะทีนี้ก็เป็นพาดหัวใหม่ว่าทั้งสี่คนหายไปกับรถอาร์ติส

เออ คือรถกระบะตอนนี้เรารู้แล้วแหละว่าอยู่ที่เต็นท์รถที่อุดร ตอนนี้เขาก็เลยยังไม่ขายยังไม่อะไร แต่ว่าเนี่ยเรื่องรถอัลติสเรื่องสีของรถอะตกลงจะสีบรอนซ์หรือว่าสีขาวอะไรยังไงกันแน่เออ ครับ
ข้อมูลว่าขับสีบรอนมีทั้งข้อมูลว่าสีขาวบ้างล่ะ
ค่ะ ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางผู้กำกับสภบ้านไร่ที่สุโขทัยเนี่ยบอกว่าจากการตรวจสอบของตำรวจเนี่ยนะคาดว่าคดีนี้ไม่ใช่การประทุษร้ายเพื่อเอารถไปขาย คือมีหลักฐานแหละว่านางสาวนฤมลเนี่ยนำรถไปขายชัดเจน แล้วนางสาวนฤมลกับนายนิรุตสามีภรรยาคู่นี้นะระดมทุนจากชาวบ้านเพื่อเอาไปลงทุน ซึ่ง
อาจจะไม่อยากพบกับเจ้าหนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะการที่หายตัวไปเนี่ยมันเป็น หลบเจ้าหนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็มีเรื่องของหนี้สินของครอบครัวเนี่ยเข้ามาเป็นข้อสันนิษฐานด้วยนะฮะ

ครับ เขาได้มีการระดมทุนเอาเงินจากชาวบ้านจำนวนเยอะอยู่ เอาไปลงทุน แต่ผมว่าไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับการจะเป็นการที่จะไม่อยากพบเจ้าหนี้ไหมครับ ผมไม่มั่นใจตรงนี้นะครับ แต่ในการที่เขาถูกประทุษร้ายเนี่ยผมเชื่อว่าไม่น่าจะมีเหตุการณ์ตรงนี้ เพราะภาพถ่ายที่จากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็ยังไม่ได้ยืนยัน
เรื่องเจอสัญญาณโทรศัพท์มือถือของผู้สูญหายจุดสุดท้ายที่ลาดกระบัง

ใช่นะครับส่วนข้อพิรุษการหายตัวไปของครอบครัวนี้
อาจจะหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินหลักสิบล้านบาท
ที่มีการไปกู้ยืมหรือระดมทุนจากชาวบ้านมาหรือเปล่า

ข้อพิรุธที่ว่าครอบครัวนี้มีการขายหมูยกฟาร์มเลยนะ
เพราะว่าหัวหน้าครอบครัวคือผู้เป็นพ่อมีอาชีพเลี้ยงหมู

พฤติกรรมของการพยายามหลบหนีจนขาดการติดต่อกับลูกสาวคนโต
เป็นการหลบหนีเจ้าหนี้หรือเปล่านะครับ
ข้อสงสัยหนึ่งที่ทีมข่าวของเราได้ไปถามกับผู้ใหญ่บ้าน

ตั้งแต่เห็นนายนิรุธย้ายเข้ามาอยู่ในพื้นที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมเมื่อสองปีที่ผ่านมานะ
ก็ผู้ใหญ่เองก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดของครอบครัวนี้มากเท่าไหร่นัก
แต่ว่านายนิรุธมีอาชีพทำฟาร์มหมูจริง
ค่อยทยอยขายหมูออกจากฟาร์มไป
ตอนช่วงที่หมูราคาดีไม่ใช่การขายยกฟาร์ม
ส่วนคนที่เป็นแม่นะฮะภรรยาของนายนิรุธก็คือนางสาวนริมลเนี่ย
ก็ทำงานบัญชีนะแต่ว่าผู้ใหญ่เองก็ไม่รู้
เรื่องของการกู้ยืมเงินจากชาวบ้านเป็นสิบล้านเนี่ยนะครับ
ส่วนที่บ้านพ่อของนายนิรุธเนี่ยคุณพ่อก็มีความเคลื่อนไหวอะไรไหมฮะ
ตอนนี้คุณพ่อไม่ค่อยให้ข้อมูลกับนักข่าวแล้วนะ
ก็คือมีศักดิ์เป็นปู่ของเด็กนะคะปู่ล้วนบุญชูเนี่ย
คือตอนนี้เขาก็รอการติดต่อกลับมาแหละ
แล้วลูกสาวคนโตน้องอุ้ยวัยสิบเก้าปีนี่ก็ยังร้องไห้ตลอดเลยนะ
แล้วก็ถามว่าทำไมพ่อกับแม่ไม่ติดต่อมาหาหนูเลย
แต่เอาจริงปู่ปู่ยืนยันว่ายังติดต่อไม่ได้

เพราะว่าตอนแรกเมื่อวานเรานำเสนอไปว่าน้องอุ้ย
บอกว่าติดต่อกับน้องชายได้แล้วไง

เพราะเมื่อวานท่านนำเสนอไปว่าติดต่อกับน้องชายได้
แสดงว่าทั้งสี่คนยังมีชีวิตอะไรกันอยู่นะ

คือไม่รู้ว่าปู่รู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้ไหม

เป็นห่วงคนในครอบครัวโดยเฉพาะเด็กทั้งสองคนนะครับ